ตอนที่พี่แจ๊กรีนไปสัมภาษณ์ไงบอกว่า
ไอ้จ๊ะมันเนี่ยมันหลงรักฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เกอร์มาบอกรักอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไร งานนี้นะคะ พอเรือนขวัญไปเจอสาวจ๊ะก็เลยถามทันทีถามตรงๆ จ๊ะเธอคิดอะไรกับเอมหรือเปล่า เอมมันบอกว่าจ๊ะแอบชอบมันอยู่ เออ อ๋อ วิ

เอาเป็นว่างานนี้จ้าถึงกับเงิบนะคะนิดนึง
แล้วก็จ๊ะบอกว่าพี่ง่ายนะ
หนูขอฝากสามคำไปถึงเอมด้วย
จะเป็นอะไรไปฟัง

ไม่มีอะไรมากคุยกันแบบ

คือทุกคนคือจ๊ะมีงานทุกวันอยู่แล้ว

ส่งรูปหมารูปลิงไปให้เขาอะไรอย่างนี้

เหมือนมากเหมือนพวกลิงเผือกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
หน้าขาวแบบตาแดงตูดแดงอะ
เราหรือเปล่าลิงเผือกๆขาวๆแบบนั้นนะ

ทำเป็นปากแข็งบอกว่าฉันตีกันตีกัน
สุดท้ายจ้ามันก็ชอบลิงเผือกแหละ แซว อ๋อ
แซวตามจ้าคุณผู้ชมชัดเจนไปเลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปย้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเจอเอมรอบหน้าเดี๋ยวจะถาม

หลงตัวเองหรือเปล่าเออนะคะ
ก็ยอมรับนะคะว่าทั้งโทรทั้งไลน์หาทุกวัน
เอมเป็นเพื่อนรู้ใจในวงการบันเทิงนี้

คู่ซีคู่นี้นะคะ

เราเคยโทรหาเชอรี่เสร็จปุ๊บ

จริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแฉนะคะ
เชอรี่กับพลอยถ้าไม่ใช่เพื่อนก็คิดว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ